มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

โหต้องบอกว่ามันต้องเริ่มต้นจากที่

แล้วอยู่ก็ได้แบบในคืนเดียวนะ

ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เพิ่งจะแบบเริ่มเข้าวงการเอาเอาบอกว่า

แต่พอเรามาเป็นดารานักแสดงเราเริ่มแบบว่ามีรายได้

แล้วก็ช่วงนั้นเทคผับเปิดเยอะมาก

กินเหล้าแบบว่าวันหนึ่งสามสี่ขวด

จนทุกคนเนี่ยเอือมเพราะกลิ่นตัวกลายเป็นกลิ่นเหล้าไปเลย ใช่
ผู้กำกับก็แบบส่ายหน้าแบบว่าไม่ละมุดสักวันได้ไหมแบบเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า
ก็ฉันไม่ได้ทำงานฉันเสียหายนี่ฉันก็ทำงานได้แล้วเล่นบทร้ายด้วยไง
เหวี่ยงวีนสุดฤทธิ์เลยสมัยก่อนอะ
ใช่ไม่แบบว่าระวังตัวเองเลยแล้วก็แบบว่ามีแฟนเยอะมาก
เหมือนกับว่าคบคนเยอะหลายคนแต่แบบมันยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
ใครมาจีบก็คบคบคบคบคบคบพอเรามีแฟนขึ้นมาจริงๆก็ต้องรอเลือกว่าจากสิบยี่สิบคนนั้นจะเอาใครอะไร
โอ้โหเลิศจังเลยอะ แต่อันนั้นคือช่วงสนุกของชีวิต สวยเลิกได้ โอ้โห
ช่วงที่แบบสำมะเลเทเมา playboy playgirl หลงตัวเองด้วยค่ะ คือเราคิดว่าเรา
วิเศษกว่าคนอื่นเราแบบว่าสวยเรามีตังค์
เราอยู่ในวงการบันเทิงมีชื่อเสียง ดังมาก เอางี้
แต่อยู่มาวันหนึ่งนะฮะมีเหตุการณ์ซึ่งแบบว่าทำให้คนที่มั่นใจในตัวเองอย่างคุณ
เขาบอกคุณถึงขนาดต้องช็อกไหม ยังไงฮะ ใช่
คือตอนนั้นก็กลับจากญี่ปุ่นแล้วเนาะก็ยิ่งดังใหญ่เลยเพราะ
เสร็จหลังจากนั้นก็มีถ่ายละคร
ถ่ายละครอยู่นี่แหละแล้วก็ไปเจอ
โรงพยาบาลเขาแปะตรวจร่างกายประจำปี
ก็คิดว่าเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเลยไม่เคยตรวจร่างกายเลย

หมอก็ทำหน้าเสียแบบซีด
แล้วบอกคุณตาคะหมอว่าหมอไม่มั่นใจ
ขอคุณตาไปแบบตรวจลึกกว่านี้ได้ไหม
แล้วก็เข้าไปในอุโมงกลับออกมาหมอก็ดูแผ่น
แล้วหมอก็น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมตาโตมาก

คุณตาทำใจนะคะเฮ้ย ทำใจอะไรคะหมอ
หมอว่า ที่ท้องที่ท่อน้ำดีเนี่ยมันโตผิดปกติมากเลย

ตอนนั้นอายุยี่สิบแปดหมด

ใช่ คือท่อน้ำดีของมนุษย์เราเนี่ยมันประมาณ สาม มิล

ครึ่งหนึ่งนิ้วก้อยแล้วสิ่งที่เขาเห็นของคุณ

โดยที่คุณไม่มีอาการอะไรเลย

คือมันเกิดจากการแบ่งเซลล์ผิดปกติตั้งแต่เด็ก
เด็กๆเนี่ยจะมีอาการแบบนอนดึก
ถ้าแบบกินแบบว่ามันๆมันก็จะอาเจียน

แล้วยิ่งพอเราโตขึ้นมาช่วงที่กินเหล้าเยอะๆเนี่ย

แต่เราอ้วกไม่เหมือนคนอื่นเราอ้วกจนน้ำดีออกมา
แสดงว่าไอ้เหล้าที่คุณไปกินเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้น

มันกระตุ้นให้แบบน้ำดีมันแตกตัวผิดปกติเข้าไปใหญ่
แล้วมันโตขนาดที่เข้าไปในตับ
ท่อน้ำดีทุกอย่างโตผิดปกติเข้าไปในตับด้วย
ในที่สุดท่อน้ำดีของคุณแล้วก็ในตับเนี่ยมันโตพองไปหมดแล้ว
ใช่หมอก็เลยบอกว่าต้องผ่าตัดทันที

ก็เลยต้องโทรไปหยุดกองละครทุกอย่าง

แล้วหลังจากนั้นก็คือเข้าห้องผ่าตัด

ชั่วโมงเนี่ยเรียกว่าความเป็นความตายเลย
การป่วยครั้งนี้ จุดนี้นะฮะคือจุดพลิกชีวิต

เพราะเป็นจุดที่คุณเริ่มกลับมาคิดถึงความจริงของชีวิต
ใช่ค่ะมดดำคือตอนนั้นต้องเล่าให้ฟังเลยว่า
แค่คำว่ามะเร็งเนี่ยมันก็รุนแรงมากสำหรับคนที่เป็นแบบ อายุ
ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะป่วยจะตาย

แต่ออกจากห้องผ่าตัดออกมาเป็นเหมือนคนพิการเลยค่ะมดดำ
คือมันมีท่อระยงระยางมีเราปัสสาวะไม่ได้

เราต้องมีท่อข้างเพื่อจะเดนน้ำข้างใน
ใช่เลือดให้มันออกมาเพราะมันผ่าตัดข้างใน

แผลตั้งแปะเนี่ยตรงนี้ยังเป็นแผลอยู่ประมาณแปดนิ้ว
ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณมีมีดบาด
แบบเป็นแผลใหญ่ๆประมาณแปดนิ้วเนี่ย
แล้วทุกลมหายใจมีคนเอามือมาบลงไปที่แผลเจ็บแผลสดคุณคุณจะเจ็บขนาดไหน
ทุกลมหายใจที่ปอดมันลงไปชนที่แผลตรงนั้นน่ะ
โอ้ยมันแบบน้ำตาจะเล็ดอะ
แล้วพอหายใจออกไม่อยากหายใจเข้าฝืนฝืน

มันก็เจ็บอีกมันเจ็บแบบโอ้ย
แล้วก็หันไปมองมองหน้าแม่ คนที่รักเรา
หันไปมองหน้าแฟนคนที่เรารัก
เฮ้ยเขาก็ทำหน้าแบบเหมือนลุ้นกับเราแต่เขาไม่เจ็บกับเราอะ

อย่างนั้นถ้าเราตายเราก็ต้องตายคนเดียวใช่ไหม
เสร็จแล้วในชั่วขณะนั้น จิตคิดขึ้นมาเลย เฮ้ย
ถ้าอย่างนี้ถ้าฉันตายไป
ฉันมาเกิดใหม่ฉันก็ต้องมาทุกข์แบบนี้อีกใช่ไหม

เพราะว่าคนทุกคนเกิดมาก็ต้องมีโอกาสได้เจ็บป่วยอีกแน่

พอถึงตรงนั้นแล้วจิตมันบอกเลยว่า

แต่มันไม่มีความรู้อะไรเลยที่จะช่วยให้ฉันไม่อยากไม่ไม่ต้องเกิด
ฉันเรียนจบมาปริญญาโทประเทศญี่ปุ่นคณะเศรษฐศาสตร์
ฉันเป็นรองนางสาวไทย
ฉันสวยฉันทำงานได้ตั้งเยอะแยะมีเงินเยอะแยะ
แต่ทำไมฉันต้องทรมานขนาดนี้ทำไม
ก็เลยคิดว่าฉันไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกแล้ว
ไม่อยากจะ แต่ไม่รู้จะหาวิธีไหนที่จะไม่กลับมาเกิด
ใช่ จนคุณหันไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง คือบังเอิญช่วงที่เมายาสลบอยู่สองวันเพื่อนมา
ขึ้นมาดูหน้าไหนหน้าหนึ่งแบบเปิดพัวออกมาอย่างเงี้ย ไปเจอคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา โอ้โหพอพออ่านทุกขังปุ๊บ มันเหมือนเราเลยอะชีวิตที่ อืม
เฮ้ยมันจริงมากอะใครสอนนี่แหละคือวิชาที่จะทำให้ฉัน
ปรากฏว่าท่านก็ละไปแล้ว

เขาบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครู
ดังนั้นฉันต้องเรียนวิชาธรรมะ
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มอยากจะรู้จักธรรมะ
ไปเลยค่ะเรียนธรรมศึกษาที่วัดมหาธาตุ

ทีนี้ก็ได้ รู้จักประวัติ พุทธเจ้า ใช่ ก็เหมือนที่พระเขาเรียนกัน
เพื่ออะไรเพื่อเป็นการตามหาการที่จะไม่กลับมาเกิดอีก
ใช่ตามหาว่ามันคืออะไรมันคืออะไรไม่เห็นเข้าใจเลย

ก็แค่ท่องจำแต่ก็ยังไม่เข้าใจมันแยกแยะไม่ออก
จนกระทั่งไปเริ่มสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์
แล้วก็ตั้งอธิษฐานจิตด้วยตอนไปสวดมนต์ครั้งแรกบอกว่า

ลูกจะขอสวดมนต์ที่วัดนี้ทุกวัน

ขอโทษนะฮะในระหว่างนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึง
ที่คุณไปสวดมนต์คุณไปตามหาการที่จะไม่กลับมาเกิด

คือหมอก็บอกว่าให้ไป check up ตลอดเวลา รี recheck

วันกับการอ่านหนังสือคู่มือการเป็นมนุษย์

สิ่งหนึ่งที่คุณคิดว่าเพราะธรรมะ

มารู้จักสิ่งนี้ก็หลังจากไปสวดมนต์เสร็จ

ตอนนั้นเริ่มรู้จักกายกับจิตแล้ว
ก็เลยไปเข้าคอร์สท่านโกเอ็นก้าเป็นคอร์สแรก
การที่บอกว่าเป็นธรรมโอสถก็คือ

ขาฉันเจ็บขาฉันเจ็บมันจะเจ็บยิ่งขึ้น
พอวันที่สี่ทนถึงวันที่สี่

จิตมันดิ้นไม่ไหวแล้วมันสงบมันรวมตึ้ง
มดดำเอ้ยมันนิ่งและสงบมาก

กายหายไปหมดเลยเหลือแต่จิตอย่างเดียว

หลังจากนั้นพอเราทวนกลับมากลับมาไล่ดู
เชื่อไหมว่าจิตดวงนี้มองเข้าไปเห็น
หัวใจตับไตไส้พุงการทำงานทุกอย่างของร่างกายหมดเลย
และอาการที่ปวดท้องมาสี่วัน
ที่ไปขอยาเขากินทุกวันหายเป็นปลิดทิ้ง
นี่คือธรรมโอสถมันเกิดจากวิปัสสนาญาณ

เมื่อกายกับจิตมันแยกกันแล้วเราไม่ไปเกาะอยู่กับเวทนา
แล้วเวทนาไม่ใช่เรา เราไม่เจ็บอีกเลย
หลังจากที่เราปฏิบัติไปได้สักพักหนึ่ง

แล้วก็เชื่อมั่นในพุทธศาสนามากขึ้น
จากนั้นก็เลยไล่หาปฏิบัติที่อื่นอีกหลายที่
หลังจากนั้นมีอยู่ที่หนึ่งค่ะ
ที่นี้เขาสอนธรรมะตัดกรรม

ใช่เป็นการเปิดโลกเป็นธรรมะเปิดโลก
ก็จะให้พองยุบ หายใจเข้าพองยุบพองยุบ
ที่นั่นเป็นที่แรกที่ทำให้เราเห็นอดีตชาติของตัวเอง